ปิดท้ายพาไปดูเรื่องราวไฮเทคกันบ้างดีกว่านะคะ

อาจจะเคยประสบกับปัญหาว่าอุ๊ยดูซีรีส์กับแฟน
อยากจะดูกันอยู่ที่บ้านแล้วบางคนเนี่ยแอบไปดูก่อน
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่าว่าแต่แฟนเลย
เพื่อนหรือใครก็ตามที่สมมุติว่าปกติดูด้วยกันนะคะ
มันจะมีความเคืองไงว่าทำไมเธอไม่รอฉันน่ะ
ใช่นั่งดูอยู่ด้วยกันไม่เข้าไปซีซั่นนี้แล้วอะไร

ก็อยากดูก่อนเวลาไม่ตรงกัน
คือส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะคิดแบบนี้ว่าแบบก็
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ค่อยดูทีหลังด้วยกันอีกทีก็ได้หรือไม่ก็

รู้สึกว่าทำไมถึงแบบได้รู้ก่อนเรา

ถ้าเธอดูไปก่อนเนี่ยอาจจะทำให้แบบว่าเธอไม่ตื่นเต้นไง

พร้อมกัน เพราะฉะนั้นค่ะปัญหานี้ จะหมดไปนะคะครับ

แต่อ่านคราวนี้ก็มันก็สุดโต่งเหมือนกันนะคะ
จากแบรนด์ไอศครีมชื่อดังแบรนด์หนึ่งนะคะ
ก็มีเป้าหมายเพื่อให้คู่รักใช้เวลาหน้าทีวีพร้อมกัน
เพื่อรับชมรายการโปรดไปด้วยกันค่ะ
โดยสามารถตั้งโปรแกรมได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องดูพร้อมกันเท่านั้น
ถ้าอยู่คนเดียวตัวเองแอบดูก่อนไม่ได้นะจ๊ะ
ก็เหมือนแตะแล้วเป็นการเปิดให้บลูทูธทำงานประมาณนี้นะคะ
ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับบัญชีที่ใช้งานบริการดูซีรีส์ออนไลน์อีกทีนึง
แล้วก็เมื่อต้องการรับชมภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่ารายการอะไรก็ตามเนี่ย
จำเป็นค่ะจะต้องยื่นพลังวงแหวนทั้งสองวงนี้ไปพร้อมกัน

เพื่อปลดล็อกเข้าชมรายการต่างๆได้นะคะ

อืมสังเกตหน้าคุณผู้ชาย
รอแฟนหลับถอดแหวนออกมาแล้วก็หาเพื่อนให้ใส่แทน
เพราะว่าทำไมต้องแค่แหวนใช่ไหมไม่ต้องตัวคน นะคะ
ตั้งค่าได้ค่ะว่าภาพยนตร์ซีรีส์หรือรายการไหนเนี่ย

ก็งั้นเธอดูคนเดียวนะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องดูด้วยกัน
ก็ตั้งค่าได้นะคะป้องกันไม่ให้ใครแอบดูก่อน
หรือว่าให้ดูซีรีส์ออนไลน์ร่วมกับโครงการนี้

แสดงว่าช่วงหกเดือนนี้ไม่สามารถแอบดูได้เลยใช่ไหม?
ใช่ค่ะเรื่องไหนบอกว่าเรื่องนี้เธอต้องดูกับฉันก็ต้องดูกับฉันนะคะ

อาจจะเป็นการเพิ่มปัญหาความอึดอัดอันนี้ก็แล้วแต่คน

ไอ้การแบบว่าดูซีรีส์ไม่รออาจจะทำให้ทะเลาะกัน

จะมากักขังอะไรฉันขนาดนั้นนี่ฉันยังไม่ได้แต่งงานหรือเปล่าเนี่ย
มันจะต้องมีความโทรจิตกลับมาเดี๋ยวนี้ฉันจะดูกลับมาเดี๋ยวนี้

ก็เรื่องวันวางจำหน่ายยังไม่ ประกาศนะคะครับ
แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะก็ไปลงทะเบียนกันได้ค่ะ
คู่รักคงบางคู่นะบางคู่คงบอก
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นั่นน่ะสิ
ในการที่จะต้องดูด้วยกัน ถึงจุดที่ต้องมีแบบว่าพันธนาการมาบังคับ
แล้วว่าแบบเธอต้องห้ามดูซีรีส์ก่อนฉัน
แต่ส่วนตัวฟังว่าสุดโต่งไปไม่เป็นไรปล่อยอิสระนะคะ

ก็ดูสองรอบได้ไม่เป็นไรหรอกนะ

ได้ดูแอป บางครั้ง ยังไม่ได้ ดูเลยเธ บางครั้ง บางครั้งนั่นไง
บางครั้งก็ต้องแอปบ้างเขาจะได้ไม่งอน
แล้วก็แอบตื่นเต้นไปในจังหวะที่แบบว่าเรารู้แล้ว

ตอนที่เห็นโอ้บทตื่นเต้นอ๋อตื่นเต้นด้วยไม่เคยดูมาก่อน